ช่วงนี้ข่าวเรื่องของการทุจริตในวงการสงฆ์ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนติดตามนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการทุจริตแล้ววงการการศึกษาเองก็มีประเด็นให้ติดตามกันมาต่อเนื่องอีกเหมือนกันนะ
ยังคงมีอยู่เรื่อยด้วยความที่โรงเรียนมันก็มีหลายแห่งหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ประชาชนเขาก็เลยตั้งคำถามกันว่าดูซิแทนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะได้เอาเวลาไปพัฒนาทางด้านการศึกษาให้กับประชาชนคนไทย
กลับต้องมาเสียเวลานั่งแก้ปัญหาทุจริตแบบนี้มันสมควรแล้วหรือเปล่า
ประเด็นล่าสุดตอนนี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพ

ที่คุณมิ้นบอกก่อนที่ข่าวทุจริตในวงการพระจะโด่งดังอยู่บนหน้าสื่อ
เนี่ยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ
ข่าวทุจริตในกระทรวงพัฒนาสังคม เดินหน้ามาเป็นข่าวใหญ่
แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการก็ตามมา ด้วยเรื่องทุจริตเงินเสมาพัฒนาชีวิต
สองกระทรวงนี้เขาตีคู่กันมาเลยครับ อ้าวแล้ววันหนึ่ง ทุจริตเงินทอนวัด
ก็โผล่มาแย่งซีน สองกระทรวงนั้นหายไปเลยครับ
ที่จริงเขากำลังสอบสวนติดตามกันอยู่นะครับไล่ออกไปแล้วก็มีให้ออกไปแล้วก็มี
แต่ข่าวก็หายจากหน้าหนังสือพิมพ์ ถูกแย่งซีนไปโดยข่าวพระ
วันนี้กระทรวงศึกษาธิการ มาแย่งซีนคืนแล้วครับ
เพราะกำลังจะมีข่าวซึ่งผมคิดว่าเป็นข่าวที่
น่าจะเป็นข่าวที่จะได้รับความสนใจพอสมควร
ถึงแม้หัวข่าวเช้าวันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไม่ใช่ข่าวใหญ่นัก
แต่ว่าท่านดูสิครับ รัฐมนตรีศึกษานอนไม่หลับ
สพเมินสวนนโยบายตรวจทุจริต
เรื่องนี้เนี่ย จะต้องเรียกว่า ปล้นก็ว่าได้
คือปกติเนี่ยถ้าการประสงค์ต่อทรัพย์
ถ้าไปย่องเอาตอนเจ้าของไม่อยู่เขาเรียกว่าลักเขาเรียกว่าย่องเบา
แต่ถ้าเจ้าของรู้ตัวแล้วเขากระแอมกระไอส่งสัญญาณแล้ว
ยังไม่ยอมหยุดอย่างนั้นเขาเรียกว่าปล้น
นี่ฮะเป็นเหตุให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเครียด
โปรยเขาบอกอย่างนี้หมอทีเครียดนอนไม่หลับ
ฉุนสพเซ็นหนังสือโอนงบจัดซื้อครุภัณฑ์ลงเขตพื้นที่
ทั้งที่เพ่ยไล่บี้ให้ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากล
เรียกบิ๊กกปทแจงด่วนก่อนสั่งตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริง
ให้รวดเร็วแต่ ตั้งแต่รองเลขายันค่าราชการ

เรื่องนี้เกิดในขอบเขตของสพสพเนี่ยคือ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ถ้าเราเรียนหนังสือกันมาแต่ไหนแต่ไร
สพฐนี่ก็คือกรมสามัญเดิมเป็นกรมใหญ่ครับ
ดูแลการศึกษาชั้นมัธยมทั้งหมด
เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ท่านตามดูเรื่องนี้อย่างนี้นะครับ
มีข่าวออกมาแฉว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
หลายแห่งในภาคอีสาน เขาสุมหัวกันทุจริตยังไงรู้ไหมครับ
ทุจริตจัดซื้อโครงการที่ชื่อว่า
โครงการจัดซื้อคุรุพันธ์พัฒนาทักษะมต้น
ผมย้ำว่ามต้นนะ มันเป็นชุดอุตสาหกรรม
เอาเป็นว่าเป็นการพัฒนาทักษะมต้น
เด็กมัธยมเนี่ยมต้นเนี่ย
วิธีการโกงอันนี้ก็เดิมเลย
ซื้อของล็อกสเปค
ซื้อของส่งให้โรงเรียนที่โรงเรียนเขาไม่อยากได้

มีโรงเรียนที่เขาไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่ายัดเยียดซื้อให้เขา
ล็อกสเปคโกงกัน

ครูรุภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ส่งไปให้เด็กสอบทักษะเนี่ย
รถไถนาฮะรถแทรคเตอร์ไถนา
เด็กยังเล็กขนาดนั้นเอาไปทำไม

เงินที่เขาเตรียมจะโกงกันเนี่ย
เท่าไหร่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท

เขาเตรียมที่จะโอนเงินสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
ลงไปให้เขตพื้นที่การศึกษา
เพราะเอิญว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
หมอทีหมอธีรเกียรติ

ไปรู้เรื่องข้าวก็สั่งให้พลโท
โกมลประทุมชาติที่ปรึกษา

ไอ้ที่ว่าเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วจริงครับ
เขากำลังทำกันเป็นกระบวนการ

รัฐมนตรีก็ส่งเสียงเตือน
เรียกว่ากระแอมกระไอให้รู้หน่อยว่า
ฉันรู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่
รัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ส่งสัญญาณเตือนว่า
กำลังจะดำเนินการกับปัญหาทุจริตเรื่องนี้อยู่

ปกติถ้ารัฐมนตรีออกข่าวอย่างนี้
กระบวนการนี้มันต้องรู้แล้วว่ารัฐมนตรีรู้เรื่องแล้ว

รัฐมนตรีรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่
แทนที่จะเป็นอย่างนั้นกลับกลายเป็นว่า
รัฐมนตรีรู้เรื่องแล้วรีบโอนโอนเงินเสีย
ให้จบหมดเรื่องกันไปก่อน
กระบวนการก็เลยรีบดำเนินการที่จะโอนเงิน
รัฐมนตรีก็ยื้อไว้ทัน
ท่านดูนะฮะส่งเสียงเตือนแล้ว

รู้แล้วนะว่ารายการนี้กำลังจะเกิดขึ้น
ก็ยังพยายามที่จะสวนทางก็คือ
อ้างว่าต้องโอนไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะล่าช้า
ดูสิครับ หมอที หมอทีถึงเครียดไง
ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกโอ้อะไรกันขนาดนี้
นี่ขนาดส่งสัญญาณเตือนแล้วนะ
ยังไม่หยุดยังจะเอาให้ได้
ยังจะปล้นกันให้ได้เงินตั้งสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน
รัฐมนตรีเลยบอกว่านี่วันที่ห้ามิถุนาเนี่ย
จะดูว่าจะเอายังไงกับผู้บริหารในสพ
คือสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่แหละ
จะเอายังไง เพราะเรื่องนี้มีเขตการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

เราพยายามกระจายอำนาจเรื่องการศึกษา
ให้เขตการศึกษาเนี่ยมีอำนาจมีหน้าที่
ดูในระดับบนเป็นแท่งใหญ่แท่งหนึ่ง
เรื่องนี้รัฐมนตรีรู้เรื่องแล้ว
ไอ้กองทุนเสมาคราวที่แล้วเนี่ย

มีเรื่องนี้ซ้ำเข้ามาอีก
แล้วนี่ ที่คนเขาสงสัยกันมาก
คุรุพันธ์ไปพัฒนาทักษะเด็กมต้นเนี่ย
สั่งไปทำไม รถแทรคเตอร์ไถนา
อันที่สอง หลายโรงเรียนเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่อยากได้ยัดเยียดให้เขา
โรงเรียนที่ไม่ได้ขอ ถูกสอดไส้เอาชื่อใส่เข้ามาด้วยว่า ขอ
มันประหลาดไหมล่ะ มันประหลาดไหมล่ะ
ทีนี้ นี่เป็นเรื่องใหม่ก็ถือว่า เป็นเรื่องใหม่นวัตกรรมใหม่ของกระทรวงศึกษา
ส่วนเรื่องเก่าเนี่ย ที่จะต้องทวงถามกัน
หนึ่งกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตที่ว่าเนี่ย นอกจาก ไล่ออกไปนั่นแล้วเนี่ย
ยังมีที่เกี่ยวข้องอะ เป็นร้อยนะ ไปถึงไหน
อันที่สองที่คาใจมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือหมาผมกลับบ้านทีไรสงขลา
นั่งรถผ่านไปสะพานตินสุรานนท์ ซ้ายมือก็จะเห็นภาพในจอนี่แหละครับแบบนี้
เคยถามก็ว่านี่อะไร ก็บอกอ๋อ กระทรวงศึกษา
ไปถามเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ วันนี้กลับไปถามใหม่
เขาก็ตอบแบบเดิมมาถามทำไมไม่เสร็จสักที
สิบกว่าปีแล้วครับสร้างไม่เสร็จ เพราะโกงกันไงฮะ ทุจริตกันไงฮะ
แล้วบริษัทรับเหมา ที่ไปทำงานที่สงขลาเนี่ย
เป็นบริษัทที่ทำอะไรอยู่ที่สุพรรณเนี่ย ทำโครงการ สวนน้ำอะไรของ ของ
อดีตนายกบรรหาร นั่นแหละ ตามไปทำถึงโน่น
ตามไปโกงกันถึงโน่น จนป่านนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่
คนสงขลาเขาก็เจ็บใจ นี่รัฐมนตรีก็กำลังจะหาทางสรุปว่า
ตกลงจะเอายังไง ผ่านมาแล้วสิบกว่าปีนะครับ
ดีทั้งนั้นนะฮะกระทรวงศึกษาระยะหลังเนี่ย
เป็นกระทรวงพัฒนาคนสร้างคน แต่ว่า จ้องจะทุจริตกัน
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
นั่นเขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ช่วยเหลือคนยากคนจน
ก็ไปโกงเงินคนยากคนจนจนเป็นข่าว ท่านดูสิครับ
เรื่องนี้ผมถึงบอกว่า รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ย
ผมก็เข้าใจท่านนะ ที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้
แทนที่จะเอาเวลาในความเป็นรัฐมนตรีมานั่งคิดค้น
มานั่งคิดว่าจะแก้ปัญหาการศึกษายังไงให้สู้เขาได้
อาเซียนเนี่ยเรากำลังจะเป็นที่โล ที่อื่นการศึกษาเขาพัฒนาไปไหนต่อไหนแล้ว
เราเนี่ยเป็นที่โหลกำลังจะเป็นที่โหล
รัฐมนตรีแทนที่จะคิดการทำยังไงบริหารกระทรวงบริหารการศึกษา
ให้มันก้าวหน้ามากกว่านี้ กลับต้องมานั่ง
โทษนั่งสุมหัวคิดกันว่าจะแก้ปัญหาการโกงแต่ละเรื่องยังไง
เพราะเรื่องนี้หมดเรื่องนั้นโผล่เรื่องนั้นหมดเรื่องนี้โผล่อยู่อย่างนี้ครับ
เราก็จะต้องติดตามดูต่อไปว่าเรื่องนี้สรุปว่าจะเป็นยังไง
มีคนบอกผมว่า หรือว่ารัฐหรือว่าข้าราชการเขารู้หรือเปล่าว่า
กระทรวงศึกษาเนี่ยได้งบประมาณมากที่สุดมาหลายปีแล้วนะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย งบที่เขากำลังทำเนี่ยที่กำลังเอาเข้าสภาเนี่ย
เขาตั้งงบไว้สำหรับกระทรวงศึกษาอย่างเดียวเนี่ยนะ
ล้านอะ สี่แสนแปดหมื่นล้าน เป็นกระทรวงที่ได้งบมากกว่าเพื่อน
ฉะนั้นก็คิดกันว่าเอาเถอะได้งบเยอะโกงกันไปเรื่อย
โกงเท่าไหร่ก็ไม่หมดยังเหลืออีกเยอะอย่างนั้นหรือเปล่า
อย่างนั้นหรือเปล่านี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
น่าสนใจนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้างบเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
ประชาชนเองก็คาดหวังการพัฒนาทางด้านการศึกษาของประเทศไทยเหมือนกัน
สวัสดิการก็ดีโรงเรียนก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเงินเดือนก็ดีคืองบเยอะมาก

นี่แหละนี่แหละนี่เรื่องอะไรเนี่ยเขากำลังร้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องที่เขาไปเปลี่ยนระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยใหม่เนี่ย เนี่ยยัง ก็ประท้วงกันอยู่
ตุ้งนังกันอยู่เด็กเคว้งไปเคว้งมากัน เปลี่ยนเก่งนะคะ เปลี่ยนบ่อยมากเอออ่าคุณผู้ชม
วันนี้ต้องดูกันด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในเมื่อรัฐบาลเองก็เป็นคนชูนโยบายปราบปรามทุจริตว่าเป็นนโยบายแห่งชาติแต่ว่า
สาเหตุของการทุจริตหรือว่ากลุ่มก้อนที่มันเกิดการทุจริตเนี่ยมันอยู่ฝั่งรัฐบาลกันหมดเลย
อันนี้คงจะต้องมีการสังขยนากันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
หลายหน่วยงานหลายภาคส่วนปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม